แม้ใครต่อใครจะพากันกังวลว่าจะเป็นปีหนูไฟร้อนระอุกันไปทุกวงการ
แต่นักโหรศาสตร์ชื่อดังดรคทาชินบัญชรคอแย้งบอกไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ
เพราะปีชวดรอบนี้เป็นธาตุทอง
ประจวบเหมาะกับปีหนูมีนิสัยปรับตัวเก่ง
ปีหน้าฟ้าใหม่จึงเรียกได้ว่าเป็นปีหนูทองที่โดดเด่น
ปีชวดธาตุทองปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โดดเด่น
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แม้ว่าเศรษฐกิจของโลกอาจจะไม่ดี
หรือว่ามีปัญหาของสถานการณ์ต่างๆในโลกมาก

โชคดีที่เป็นหนูเพราะหนูเนี่ยปรับตัวได้ดี
ส่วน สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์คทาบอกไว้
จะให้จัดอันดับนับเรียงอาจจะไม่ถูกต้อง
เพราะทุกราศีมีเรื่องดีโดดเด่นต่างกัน
ขอวิเคราะห์ออกมาเป็นกลุ่มยืนหนึ่งกันคนละเรื่อง
ทั้งเรื่องรักเรื่องงานการเงินและโชคลาภ
รักยืนหนึ่งนั่นก็คือชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมีน และชาวราศีพิจิก
ชาวราศีมีนเนี่ยจะได้ อาจจะหงุดหงิดในเรื่องความรักรู้สึกไม่ลงตัว ก็จะทำให้ ความรักเนี่ยลงตัวขึ้นในช่วงปีนี้
ส่วนชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ อกหักรักคุดมาปีนี้เนี่ยจะได้เจอความรักที่ต้องใจหรือว่าถูกใจหรือพัฒนาเป็นคู่ได้
ส่วนชาวราศีกรกฎนี่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัวการมีบุตรหรือว่าการซื้อบ้านใหม่
เรื่องงานยืนหนึ่งเลยสามราศีนี้เนี่ยเด่นมากๆเลยก็คือชาวราศีแรกก่อนเลยคือชาวราศีธนู
เนื่องจากว่าได้รับพลังจากดาวพฤหัสบดี ส่งผลดีในเรื่องของ ผู้ใหญ่ส่งเสริม
อีกหนึ่งราศีเลยก็คือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
แล้วก็เกิดจากความมุ่งมั่นหรือความขยันขันแข็งมีการปรับเปลี่ยนงานที่ดี
ราศีต่อไปคือชาวราศีกัน งานที่เด่นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ communication การติดต่อสื่อสาร ดาราศีหญิงสาวเด่นมาก
ธุรกิจยืนหนึ่งก็มีความหมายถึงรวยยืนหนึ่งไปด้วยเลยนะฮะ
สำหรับราศีที่โดดเด่นนั่นก็คือชาวราศีกุม
ชาวราศีกุมเนี่ย ต้องบอกว่าธุรกิจยืนหนึ่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการส่งออก
ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศการติดต่อสื่อสารด้านต่างประเทศ
อีกหนึ่งราศีเลยก็คือชาวราศีตุล
ชาวราศีตุลเนี่ยธุรกิจค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับโลจิสติก
การขนส่ง การเดินทาง ส่วนอีกหนึ่งราศีคือชาวราศีมิถุน
อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปโภคบริโภค
เช่นจะเป็นค้าขายในออนไลน์อย่างนี้เป็นต้น
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยปีที่มีโชคลาภที่ดี
ราศีที่โดดเด่นเป็นพิเศษเลยก็คือชาวราศี มังกร
ชาวราศีมังกรเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีเลย จะเด่นเป็นพิเศษ
อีกหนึ่งราศีเลยคือชาวราศีสิงห์
ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะโดดเด่นตั้งแต่กลางปีถึงปลายปี
แล้วก็จะได้โชคลาภมาจากเพศตรงข้าม
อีกหนึ่งราศีคือชาวราศีเมษจะโดดเด่น
หลังจากช่วง สิบห้าสิบหก เมษาเป็นต้นไป
ชาวราศีเมษจะเด่นเรื่องลาบลอยฟลุกมีโชคดี
อันนี้จะได้จากการเดินทาง และสำหรับทุกราศีที่อยากดวงดีเรื่อง
อาจารย์คาทามีเคล็ดลับการเสริมความเห็งให้ทำบุญกับคนที่ได้รับความเดือดร้อนกระทันหัน เช่น ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ไฟไหม้ หรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ ถือเป็นเคล็ดเพื่อเสริมดวงให้เฮงๆ ปังๆ รับปีหนูทอง